มีอะไรมันพังไป เชิญเอามาที่เราหนักเบาเรา

ซ่อมตรงไหนเลยเนี่ย ดูสิเนี่ยพายุพัดมาทีนึง
ไม้ปิวไปหมดเลยเหลือแค่นี้เองฮะ

ผมว่ามรื้อเนี่ยง่ายสุดและสร้างใหม่
กะว่าจะสัมประธานไปสร้างเป็นสารพระภูมิแทน
สงสัยต้องรอคิวนาน จะได้เลือกตั้งก่อนซ่อมหรือว่าซ่อมก่อนเลือกตั้งคะเนี่ย ต้องรอ อันนี้เราไม่พูดถึงค่ะ ต้องถามพี่ทิเป้
นะครับช่วงนี้คงมีเวลาให้ชาวใต้เนี่ยนะครับได้ซ่อมแซมบ้านกัน
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับลักษณะฝนลักษณะ ลมที่
ทำให้เกิดความเสียหายเนี่ยนะครับก็เบาบางลงนะครับ
เหลืออย่างเดียวก็คือเรื่องของคลื่นนะครับทั้งคลื่นในทะเลคลื่นใต้น้ำที่ยังคงต้องระวังอยู่
แต่ภาพรวมแล้วปริมาณน้ำฝนเนี่ยลดลงปริมาณน้ำเนี่ยนะครับ
วันที่ติดตามข่าวมาอย่างต่อเนื่องก็คือปริมาณน้ำที่ท่วมขังในบ้านเรือนต่างๆเนี่ยนะครับ
ก็ลดลงตามลำดับก็ขอให้กลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็วแล้วกันนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับลักษณะของสภาพอากาศอย่างที่บอกก็ถือว่าเป็นใจอย่างยิ่งนะครับ
ในการทำให้ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้เนี่ยนะครับมีปริมาณน้ำในจุดต่างๆที่เกิดการท่วมก่อนหน้านี้ลดลงนะครับ
จะสังเกตว่าพายุเนี่ยนะครับปลาบึกครับที่ก่อนหน้านี้เคลื่อนตัวลงบริเวณทะเลอันดามัน
แล้วก็กลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับยังไม่สลายตัวยังไม่หมดบทบาทซะทีเดียวนะครับ
เรื่องของการสลายตัวของพายุปลาบึกเนี่ยนะครับตอนนี้กลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ
ที่มีการเหนียวนำมีการดึงฝนจากในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ออกไปจากในบริเวณภาคใต้เนี่ยนะครับ
เข้าสู่ศูนย์กลางของพายุเพื่อที่จะกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำตรงนี้เนี่ยนะครับ
ซึ่งขณะนี้เองเนี่ยนะครับ ความชื้นต่างๆที่มีการรวบรวมในบริเวณ ตรงศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำ
เมื่อสักครู่นี้จะสังเกตว่าอยู่ใกล้บริเวณชายฝั่งทางทิศตะวันตกของประเทศพม่าเนี่ยนะครับ
ก็จะเป็นความชื้นตัวสำคัญที่หลังจากนี้ก็จะค่อยลอยขึ้นไปครับ
กลุ่มในบริเวณทางภาคเหนือของประเทศไทยนะครับ
เป็นความชื้นที่ไปรวมตัวกันเป็นฝนฟ้าขนองอย่างที่ได้มีการย้ำเตือนมาก่อนหน้านี้นะครับ
ว่า ฝนฟ้าขนองที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับจะเป็นฝนฟ้าขนองที่ แบบตกไปไวมาไวเนี่ยนะครับ
แล้วก็จะมีลักษณะของความแปรปวนสภาพอากาศมีฟ้าร้องฟ้าผ่าลมกระโชกแรงที่สำคัญอาจมีลูกเห็บตกด้วย
นี่คือทิศทางของกระแสลมนะครับจะสังเกตว่ามีการเคลื่อนที่ผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคใต้เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดจากการสลายตัวของพายุปาบึกนะครับ
ก็อย่างที่บอกก็คือมีบทบาทสำคัญในการดึงเอาฝนออกไป ดังนั้นเนี่ยนะครับฝนถึงแม้จะหายแล้วคลื่นยังคงต้องระวังอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่างนะครับทำให้ปริมาณฝนเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะสังเกตว่า สิ่งที่มาพร้อมๆกับกระแสลมนี้ก็คืออากาศแห้งนะครับจึงทำให้บริเวณนี้ค่อนข้างโล่งเลยทีเดียวนะครับฝนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับถูกดันลงไปอยู่แถวมาเลเซียเลยก็ถือว่าเป็นโชคดีนะครับที่ทำให้ตอนนี้เนี่ยนะครับ การ
ฟื้นฟูต่างๆการระบายน้ำการซ่อมแซมต่างๆเนี่ยสามารถที่จะทำได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ชาวเหนืออย่างที่ได้บอกไปนะครับเมื่อวานนี้บางจุดบางพื้นที่อาจจะมีฝนเกิดขึ้นบ้างแล้วนะครับส่วนใหญ่จะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับมีโอกาสเจอหนักกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของภาคนะครับเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนต้องระวังหน่อยโดยเฉพาะจุดที่ติดกับพม่านะครับเป็นจุดที่มีต้นไม้เยอะๆก็คงต้องระวังความแปรปรวนสภาพอากาศเป็น